หนึ่งรายการนะครับเป็นรายการที่ค้นหานักกีฬาเข้าสู่ทีมชาติ
ก็คือรายการการแข่งขันเพาะกาย มิสเตอร์ไทยแลนด์นะครับ
เราสองคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ถนัดเรื่องของการออกกำลังกายมาก

ครับนะครับคือแค่เดินไปไหนมาไหนไม่ได้กินข้าวนี่ก็เหนื่อยแล้วนะครับตอนนี้
ไปดูหน่อยนะครับว่าเรื่องราวของการออกกำลังกายสาวที่เล่นเพาะกายเนี่ย
หลายคนหน้าตาสวยนะแต่ทำไมถึงชอบปลูกกล้ามกัน
เป้าหมายของเธอคืออะไรติดตามได้จากรายงานครับ ลีลาการเดินโชว์กล้ามเนื้อในท่วงท่าต่างๆ ตามจังหวะดนตรีของบรรดานักกีฬาเพาะกายหญิง ในรายการมิสเตอร์ไทยแลนด์ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ถือเป็นสีสันสำคัญของราย
การนี้ได้เป็นอย่างดี กนกวรรณโครวิทย์สาวหน้าหวานจากจังหวัดสงขลาวัย ยี่สิบเก้า ปี
ที่ลงแข่งขันในรุ่นโมเดลฟิสิกส์หญิง ความสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร
เธอยอมรับว่ารู้สึกตื่นเต้นกับการแข่งขันในครั้งนี้
เพราะถือเป็นครั้งแรกที่ได้เข้าร่วมแข่งขันกีฬาเพาะกายในเวทีระดับประเทศ
เป้าหมายคือโอกาสในการติดทีมชาติไปแข่งขันในระดับนานาชาติ
ชอบออกกำลังกายเขาก็บอกว่า body เราอะน่าน่าสนนะพวกกีฬา weight training ค่ะ
ก็เลยลองมาเล่นดูก็ มั่นใจเกินร้อยค่ะ

แล้ววันนี้คู่แข่งเป็นไงครับ คู่แข่ง
เก่งมากแล้วก็สวยกันทุกคนเลยค่ะ
อีกหนึ่งสาวน้อยวัย สิบเก้า ปีจากจังหวัดเชียงใหม่
สาวหน้าสวยที่พกดีกรีสองเหรียญทอง
จากการแข่งขันเพาะกายในกีฬาเยาวชนแห่งชาติ สุพรรณบุรีเกมครั้งที่ผ่านมา
อดีตนักกีฬาเรือพายที่ผันตัวเองมาเล่นกล้าม
เธอใช้เวลาในการฟิตร่างกายเพียงหนึ่งเดือน
ในการเข้ามาแข่งขันในรุ่นโมเดลฟิสิกส์หญิง
ความสูงเกิน หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร

ในการเป็นนักกีฬาเพาะกายทีมชาติไทย
แม้ว่าจะเป็นการข้ามรุ่นมาสู้กับนักกีฬารุ่นพี่
ที่มีประสบการณ์มากกว่าก็ตาม
เราหวังไหมอยากจะติดทีมชาติ หวังค่ะ
ก็ตั้งใจมากเลยแต่ว่า
คือด้วยการที่แบบเราเพิ่งมาเล่น
มันอาจจะแบบยังไม่ไต่ไปถึงขั้นนั้นอย่างเงี้ย
นักกีฬาเพาะกายหญิงที่เข้าร่วมแข่งขันในรายการนี้นะครับ
ถือว่าเป็นสีสันที่สร้างความฮือฮา

แต่เราคงต้องมาดูกันนะครับว่าใครจะสามารถทำได้สำเร็จ

ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน